นี่ที่ฉันจำได้นะวันก่อนดิฉันเพิ่งเล่าไปเรื่องร้านโรงผีหมี่เกี้ยว
ที่มันเป็นร้านบะหมี่เกี้ยวแล้วก็เอาโลงเล็กมาใส่พวกช้อนซ่อม
เอามาใส่เครื่องปรุงเอาโกรธอัฐิมาใส่ไม้จิ้มฟัน
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูค่ะร้านนี้จะเรียกว่าร้านก็ไม่ใช่
คือเขาขายกันแบบไม่ต้องมีโรงจิ๋วไม่ต้องมีโกรธอัฐิ
แต่เปิดร้านตั้งแผงกันแบบนี้อยู่หน้าเมนเลยจ้า
นี่ค่ะขายข้าวหลามค่ะคุณผู้ชมแต่เชื่อไหมขายดีมากนะ
วันหนึ่งนี่ขายได้เป็นพันกระบอกเลยนะคะ
นี่คือลุงน้อยค่ะนายจักริดอุดมประสิทธิ์อายุหกสิบแปดปี
กับคุณป้าประมวลอุดมประสิทธิ์เป็นภรรยาของลุงน้อยนะ
ซึ่งก็ตั้งแผงแบบนี้ขายข้าวหลามอยู่หน้าเมน
ที่วัดป่าไตรภูมิพระร่วงที่อำเภอศรีสัชนาลัยของสุโขทัยนะคะ
คือวัดเนี่ยเขาก็เตรียมพิธีประชุมเพลิงหญิงสูงวัยที่เสียชีวิตด้วยโรคชรา
แล้วก็มีลูกหลานมาร่วมงานศพสามร้อยกว่าคน
ทีนี้พอคนที่มาร่วมงานเสร็จปั๊บวางดอกไม้จันทร์เสร็จปุ๊บ
เดินลงจากเมนก็ตรงเข้ามาที่แผงขายข้าวหลามของลุงน้อยเลยค่ะ
แต่ละคนเนี่ยเขาซื้อติดไม้ติดมือไปนะคุณคนละกระบอกสองกระบอกเห็นไหมคะแบบนี้
คิดดูสิใช้เวลานะประมาณยี่สิบนาทีข้าวหลามที่มัดมัดเอาไว้แบบนี้หมดค่ะ
หลายร้อยกระบอกเป็นพันก็หมดเกลี้ยงเลยทีนี้คุยกับลุงน้อย
ลุงน้อย เล่าให้ฟังหน่อยสิเกี่ยวกับการเป็นพ่อค้าขายข้าวหลามเนี่ย
ลุงน้อยก็บอกว่าโอ๊ยลุงเนี่ยนะขายข้าวหลามมาสี่สิบเอ็ดปีแล้ว
จนลุงเนี่ยส่งลูกเรียนจบปตรีเนี่ยก็เพราะว่าขายข้าวหลามนี่แหละ
ลูกชายเนี่ยจบอนุปริญญา ลูกสาวจบปตรี แล้วลุงได้สูตรเผาข้าวหลามมาจากรุ่นปู่ รุ่น
เอาก็ตั้งร้านอยู่แถวริมถนนสายเอเชียพิศนุโลกเด่นชัย
ทีนี้ พอขายดีขายดีแบบมากแล้วลุงบอกว่ารุ่นพ่อรุ่นปู่เนี่ยนะ
ถือว่าเป็นเจ้าแรกของอุตรดิษฐ์เลยทีนี้พอได้รับสูตรมา
ลุงก็อยากลองออกไปขายตามงานต่างๆดูสังเกตว่าเอ๊ะในงานศพเนี่ย
คือบางทีคนมางานเขาก็จะรอนานบางงานเจ้าภาพเขาอาจจะไม่ได้เลี้ยงอะไร
อาจจะมีแค่น้ำดื่มถูกไหมเป็นแก้วมาให้หลายคนก็คงหิวมั้ง
ทีนี้ลุงก็เลยเกิดไอเดียเอามาขายในงานศพละกัน
มาขายเวลาที่เขามีงานเผาเมื่อไหร่ลุงก็จะมาเปิดแผงขาย
ก็จะเลือกวัดต่างในอุตรดิษฐ์นี่แหละชาวบ้านเขาจะรู้กันเลย
จริงเป็นชื่อของคุณป้านะประมวลข้าวหลามประมวลอร่อยระดับเก้าดาว
ตอนนี้จากที่ขายอุตรดิษฐ์ก็มาขายที่สุโขทัย
แล้ววิธีการก็คือเวลาที่ลุงน้อยอะนะ
เขาบอกว่าวันไหนวัดไหนมีงานศพ

แล้วคอยถามว่าเจ้าอาวาสหลวงพ่อ
งานศพนี้ศพนี้เขาเผาเมื่อไหร่เผาวันไหน

ลุงก็เตรียมเลยเตรียม ข้าวหลามเอามาขายเขาก็จะมีหลายราคานะคุณแบบแล้วแต่ขนาดด้วยอะมัด ละยี่สิบบ้างมัดละห้าสิบมัดละร้อยบ้างก็เตรียมเอาไว้แล้ววันหนึ่งเนี่ยขายได้แบบเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน กระบอกนะ คูณเข้าไปสิสร้าง รายได้ ให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อืม ค่ะ อืม เยอะ มากค่ะ

คือเราไม่เคยเห็นของกินมาขายอยู่ที่งานศพ งานศพ
ใช่ไหมคะบางทีก็คงอย่างที่คุณลุงบอกก็อาจจะหิว

ข้าวหลามเหรอคะ ทั้งข้าวหลามทั้งขนม